นายสนั่นพงศ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส
ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล
และพลเรือตรีสุรศักดิ์ประธานวรปัญญา
รองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสอง
ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมกำลังพลชุดปฏิบัติงาน
และไปตรวจสอบเรือประมงที่ถูกจับกลุ่มสามลำ
ในข้อหาลักลอบใช้เครื่องมือประมงพาณิชย์โดยไม่ได้รับอนุญาต

และตรวจสอบเรือประมงเวียดนามของกลางสองลำที่จับกุมมาได้
เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพัน
และเรือต่อหนึ่งหนึ่งสามที่จับได้วันที่แปดเมษายนที่ผ่านมา
ทั้งสองลำอยู่ระหว่างดำเนินคดี
ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่บูรณาการหลายฝ่ายปฏิบัติการป้องกันป้องปราม
ระงับยับยั้งการทำผิดกฎหมาย
ในพื้นที่ทางทะเลของจังหวัดนราธิวาสทุกเดือน
ผลเป็นที่น่าพอใจพบการประมงผิดกฎหมายน้อยลง
โดยเดือนเมษายนที่ผ่านมาตรวจไม่พบการทำประมงผิดกฎหมาย
ในพื้นที่ทางทะเลของจังหวัดนราธิวาส